คนนี้คุณผู้ชมขาฟาดเดือดฟาดจริงฟาดจังไม่หาย
คือข่าวก่อนหน้านี้อารมณ์ดีใช่ไหมรับทรัพย์มาแต่ว่าข่าวนี้บอกเลยว่าอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย หน้าสั่นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
คือบอกเลยว่าไม่พอใจกับคนที่ทำให้ครอบครัวของเธอเดือดร้อน
ว่าแต่ฟาดกับใครแล้วต้นเหตุมาจากอะไรไปฟังแม่ก่อนค่ะ
วิลลี่ไงไอ้วิลลี่หน้าผีอะ
อืมบอกได้นิสัยเปลี่ยนซะนะเปลี่ยนซะ
ทุกคนรักกันหมดคนที่จะอยู่วงการนี้ได้คือความดีเท่านั้น
ความความบ้าความกลางความที่เอ่อ
แบบนี้มันมันไม่มีแล้วอย่าขาดสติ

คือปกติเราเห็นแม่ฮายเนี่ยให้สัมภาษณ์อะไรก็ขำหัวเราะเฮฮาตลอด
คราวนี้บอกเลยว่าเดือดจริงคุณผู้ชม
คือคุยกับนักข่าวแบบใจเย็นแล้วนะแต่ว่าสัมผัสได้ถึงอินเนอร์ของแม่ฮายมีความฟาดเหนาะ
มีความอารมณ์เสียอยู่ในใจคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าแม่ฮายบอกว่าได้ฟังเรื่องราวคร่าวจากน้องสาว
พูดกันตามตรงว่าพี่บอกว่าเสียความรู้สึก
ว่าตลกอีกฝ่ายคงจะเมาแล้วก็ขาดสติยั้งคิด

ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องค่ะแหวดสี
แล้วก็เพื่อนได้ไปแจ้งความข้อหามินประมาทเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม
ส่วนแม่ฮายเองก็ปล่อยให้น้องสาวจัดการเรื่องราวต่างไป
มั่นใจว่าน้องเอาอยู่แต่ด้วยความเป็นพี่สาวไง
ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องแล้วไม่สบายใจ
หลังจากที่เราไปสัมภาษณ์แม่ฮายคุณผู้ชม
แล้วก็ได้ติดต่อไปที่พี่วิลลี่ผีกราบด้วย

บอกว่าเห็นทุกกระแสแบบรถทัวร์ที่เลี้ยวมาหาตัวเองเนี่ย
บอกเลยว่าก่อนที่แม่ฮายจะให้สัมภาษณ์เนี่ย
คือผมงงแล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยโทรไปเคลียร์ใจ
กับทั้งแม่ฮายแล้วก็น้องแหวนศรีแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันที่แม่ฮายออกมาให้สัมภาษณ์ในธรรมนองที่ว่า
ผมเป็นตลกที่ไม่มีคนคบหาสมาคมด้วย
เพราะตอนที่โทรคุยกันก็ได้รับคำเตือนแล้วว่า
แค่ทำอะไรก็ให้มีสติเหมือนมันเคลียร์จบกันไปแล้ว
แล้วทำไมแม่ถึงออกมาพูดแบบนี้ประมาณนี้นะคะในมุมของคุณวิลลี่นะ
ส่วนเหตุการณ์ในงานวันที่เกิดเรื่องเนี่ยยอมรับว่าก็มีการดื่มสุราจริงแหละ
เพราะว่ามันเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์แต่ไม่ถึงขั้นว่าขาดสติ
ไม่ได้พูดอะไรแบบไม่ยั้งคิดตามที่เป็นข่าวแน่นอน
หลังจากนี้ถ้าเจอกับน้องแหวดศรีแล้วก็แม่ฮายอภพรอีกเนี่ย
ตัวพี่วิลลี่เองเขาบอกนะเขายืนยันว่าเขาร่วมงานได้

วอนอย่างเดียวละกันวอนสังคมเห็นใจเขาหน่อย
มองเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความยุติธรรมนะมองแบบเป็นกลางแล้วกัน
ให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสอธิบายความจริงบ้าง
อันนี้เราก็ให้พี่เขาพูดในมุมของเขาแล้ว

แต่ใดแล้ววงการเดียวกันอย่าทะเลาะกันเลยดีกว่า

ฟังความทั้งสองข้างจะได้แบบเข้าใจชัดเจนนะคะ